นี่เดี๋ยวจะพาไปดูเกษตรไอเดียใหม่
โอ้โหเดี๋ยวนี้คุณสองคนนะพอจะรู้จักนี่นะ
โดรนโดรนโดรนอากาศยานไร้คนขับแต่ว่าบังคับด้วยวิทยุ

ขึ้นไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นี่โดรนหรือแมงวันเนี่ยตะเกียเสียงเหมือนแมงวัน
เวลาบินขึ้นไปเขาจะไปเก็บภาพมุมสูง
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เอาไปเก็บภาพอย่างเดียว
ษตรกรเดี๋ยวนี้เขาเอาโดรนเนี่ยนะครับ
มาบินพ่นฉีดพวกปุ๋ยพวกเคมงเคมีอะไรแบบนี้
ลดการทำงานของคนเพิ่มการทำงานโดยเทคโนโลยีครับ

ยอดเลยเห็นไหมเจ้าโดรนนี่แหละครับ
เป็นโดรนเพื่อการเกษตรนะครับ
ที่จะฉีดพ่นปุ๋ยฮอร์โมนพืชเพื่อควบคุมศัตรูพืช
แล้วก็ทำแบบครบจบในโดรนตัวเดียว

โดยมีคนบังคับเพียงแค่คนเดียว

เป็นทีมวิจัยคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิศนุโลก

ไปเป็น นิสิตนักศึกษาที่นั่นนะครับ

โดรนนี้เนี่ยจะช่วยฉีดพ่นปุ๋ยได้ถึงหนึ่งร้อยไร่นะครับ

เดี๋ยวนะนอกจากช่วยใส่ปุ๋ยลดน้ำแล้วเดินเอกสารได้ด้วยเหรอคะ
โอ้โหทีนี้แมสจงแมสเซ็นเจอร์ตกงานสิครับ

โอ้โหเขาบอกว่าสามารถช่วยส่งเอกสารได้ภายในตึกของมหาวิทยาลัย
ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่ามหาลัยนเรศวรเนี่ยนะ

เขาเหมือนเป็นอาณาจักรเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยอะ
เนี่ยเวลาเขาจะส่งเอกทรงเอกสารอะไร

คือบินฟิว ถึง ไวๆเลย ทีเดียวนะครับ นก พิราบเหรอ นกพิราบ อืมไว กว่า อุ้ยนกพิราบตกงานแล้วสิ เออนั่นน่ะสิคุณ ทำยังไงดี เออ ย้อนไปไกลหน่อยนะ แต่ นึกถึงนกพิราบไงคือมันดูเหมือนเป็นโอ้ คุณใช้ นกพิราบ สื่อสารใน การ
ครับพอเห็นแบบนี้แล้วนะ
บอกเลยว่าเขาช่วยลดค่าจ้างแรงงานคนได้ถึงวันละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทต่อวัน

แล้วการใช้โดรนเนี่ยนะต้นทุนมันถูก
เขาบอกว่าวันหนึ่งใช้โดรนแบบนี้แค่หกสิบบาท

เจ้าของไอเดียว่าเจ้าโดรนนี้นะมัน

ทำอะไรได้มากมายอะไรขนาดนี้เนี่ย

ทางด้านการเกษตรเนี่ยสามารถลดต้นทุนการผลิตได้
เพราะว่าจะตัดปัญหาเรื่องของแรงงานนะครับ
บางทีแรงงานเราอยากอยากจะได้แรงงานมาฉีดพ่นยา
วันนี้ปรากฏว่าเขาไม่ว่างเขามีงานที่แปลงอื่นอยู่นะครับ

พวกโดรนทางการเกษตรเนี่ยเราไม่ต้องรออะไร

เกษตรกรนะครับ เปิดเจ้าโดรนตัวนี้
แล้วก็นั่งบังคับด้วยวิทยุรีโมท
ระยะทางไกลนั่งดูบ้านนั่งอยู่ที่บ้าน

แล้วก็บังคับโดรนให้พ่นปุ๋ยแบบนี้ไปด้วย
มันสบายเฉิบจริงจริงใช่โอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
นอกจากนี้นะครับเผลอคิดไปคิดค้นไปคิดค้นมา

ไปจ่ายกับข้าวที่ตลาดได้ด้วยนะจะบอกให้

ภรรยาไม่จำเป็นแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอะ ฮะ

ถ้าโดนจะมีประโยชน์กันขนาดนี้นะ
แซวเล่นไม่ได้
ยังไงก็ต้องมีคุณภรรยาเอาไว้ดูแลข้างกาย

ยังหาไม่ได้
น้ำตินน้ำตาจะไหลเลยนะพูดแทงใจดำอยู่เรื่อยเลย